ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบห้าปีค่ะ
ไปร้องเรียนนะคะแล้วก็ไปแจ้งความไว้แล้วด้วยนะคะ
บอกว่าคนที่มีศักดิ์เป็นอาตอนนี้มีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ลวนลามเธอวิธีการลวนลามน่ากลัวมากค่ะ
ดื่มเหล้ากันแล้วพอเธอเมานะคะเนี่ยค่ะ
ไม่รู้ทำอะไรอะนะคะไม่แน่ใจว่าใช้มือหรือใช้อวัยวะไหน
แต่มีรอยจ้ำแบบนี้เป็นสีแดงม่วงแบบนี้
ทั้งตัวเลยและเธอบอกว่าคนที่มีศักดิ์เป็นอา
และตอนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านพยายามจะลวนลามเธอด้วย
ในช่วงเวลานั้นดูสิมันใหญ่มากมันน่ากลัวมากเนี่ยนะคะ
แล้วเธอบอกว่าตอนนี้น่ากลัวซ้ำกว่าเดิมเพราะว่าแจ้งความผ่านไปแล้วประมาณเก้าวันนะคะ
ดูเหมือนคดีไม่มีความคืบหน้าเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็คือผู้หญิงอายุสามสิบห้าปีค่ะ
มาร้องเรียนก่อนนะคะกับผู้สื่อข่าว
ร้องเรียนตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
บอกผู้ใหญ่บ้านคนในพื้นที่นี่แหละ
อยู่ในอำเภอสนมแล้วก็เป็นเครือญาติกันมีศักดิ์เป็นอาค่ะ
ตอนแรกมาชักชวนให้ดื่มเบียร์ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
อยู่ตรงข้ามบ้านของผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ
ตอนแรกมีพี่สาวนั่งดื่มอยู่ด้วย
ก่อนที่พี่เขยจะมารับพี่สาวกลับไปทำให้เหลือสองต่อสอง
จากนั้นผู้ใหญ่บ้านค่ะชวนไปดื่มต่ออีกที่บ้านเลยทีนี้
บ้านของผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละอยู่ไม่ไกลจากร้านอาหาร
เธอก็ไปนะไปนั่งดื่มกันจนกระทั่งมืดค่ำ
เริ่มเมามากก็เลยนอนหลับ
บอกเมาจะหลับเลยหลับไม่รู้สึกตัว
มารู้สึกตัวอีกทีค่ะตี๒
ตีสองก็คือเข้าตีสองของวันที่สิบสี่สิงหาคม
ตอนนั้นพอตื่นขึ้นมาค่ะเจ็บปวดตามร่างกาย
แล้วก็พอตื่นขึ้นมาตกใจมาก
เพราะสภาพที่เธอตื่นขึ้นมาและเห็นตัวเองคือ
เสื้อผ้าถูกถอดเกือบหมดเหลือแต่กางเกงใน
และตกใจคูณสองเข้าไปอีกมองไปข้าง
เอ้าอาอาที่เป็นผู้ใหญ่บ้านอะนอน
ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยเปลือยกายเลยนอนอยู่ข้างค่ะ
เธอตกใจรีบหาเสื้อผ้าของตัวเองในห้องเอามาสวมใส่
และช่วงที่เธอขยับตัวนั่นแหละหาเสื้อผ้าและกำลังสวมเสื้อผ้า
ผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นอารู้สึกตัวเช่นเดียวกัน
พยายามเข้ามาลวนลามเธอค่ะทีนี้
อนาจารย์ด้วยเธอก็ขัดขืนพูดจาขอร้องดี
คุยไปคุยมาพยายามคุยนี่แหละ
สุดท้ายผู้ใหญ่บ้านคนนี้ยอมค่ะ
แล้วก็ขับรถไปส่งเธอที่บ้าน
แต่เมื่อกลับมาที่บ้านแล้วส่องกระจก
ตกใจมากค่ะมาเจอรอยเต็มตัวไปหมด
ลักษณะเธอบอกว่าเหมือนรอยกัดเธอบอกแบบนี้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะ สิบห้า สิงหาคมไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นอกจากนี้ผู้เสียหายเล่าอีกว่าต่อมาค่ะ
ได้รับข้อความส่งมาข่มขู่
ข่มขู่คือไม่ให้แจ้งตำรวจ
ถ้าแจ้งตำรวจจะเอาให้ตาย
นอกจากนี้ขู่ว่าถ่ายคลิปไว้ด้วย
ตัวเธอรู้สึกกลัวมากนะคะก็เลยไปปรึกษาพ่อ
พ่อก็บอกเอาก็ไปแจ้งความไงที่สพสนมนะคะ
จากนั้นตำรวจค่ะเอาตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เธอบอกว่าแจ้งความไปแล้วนับจนถึงวันนี้นะ
บวกไปนะคะ สิบห้า สิงหาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม เก้า วัน

ผู้ใหญ่บ้านยังไปพูดกับคนในหมู่บ้าน
ลักษณะทำให้เธอเสียหายนะคะ
คำพูดของผู้ใหญ่บ้านที่ไปพูดกับคนอื่นคือ
บอกว่าเธอไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับคนอื่นมา
สภาพก็เลยมีจุดแดงตามร่างกายเต็มไปหมด
เธอก็เลยอยากจะร้องขอความเป็นธรรมฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
วันค่ะ เพราะ แกเป็นคนที่แบบ ตกหกห่า
สิต้องอันนี้แหละ เพราะว่า ถ้าเขารับความความจริงหนูก็หนูก็สิบ่บ่บ่บ่บ่ย้านค่ะ
เอาความคืบหน้าล่าสุดหลังจากที่มีการนำเสนอข่าวไปนะคะ
คือข่าวนี้เริ่มนำเสนอตั้งแต่สองวันที่ผ่านมาแล้ว
ล่าสุดล่าสุดเลยนะผู้สื่อข่าวคนขออภัยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวน
สพสนมแล้วค่ะให้การปฏิเสธ
เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาซึ่งอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานให้แน่นหนา
ด้านนางสาววันเพ็ญหานเสมอในอำเภอสนมบอกว่า
ก็เพิ่งทราบเรื่องเหมือนกันนะคะซึ่งจะได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
หากพบมีความผิดจริงก็จะเสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
ตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงคือดำเนินการไปสองฝั่งพร้อมกันเลยนะคะ
อาญาแล้วก็วินัยนะคะแต่ขณะนี้ถือว่ายังไม่มีความผิด
ก็จะต้องรอผลการสอบสวนให้แน่ชัดก่อนเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ